ที่เราอะครับเราเชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้สามารถทำอะไรให้กับคนอื่นได้
เราก็เลยเอ่อแบ่งแบ่งส่วนนะครับแบ่งส่วนที่พักของเราเป็นส่วนเล็กๆเนี่ยให้กับพวกที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เที่ยวแบบจิตอาสาครับ
สามารถมาเปิดโอกาสให้เขามาทำอะไรดีๆให้สังคมได้ครับ
อย่างเช่นการสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็ก การช่วยเหลือชุมชน
เราก็จะชวนคนในชุมชนแล้วก็ฝรั่งเนี่ยมามาร่วมกันทำอะไรสักอย่างขึ้นมาครับ
แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนที่มา
ครับ อย่างสองคนนี้ล่ะคะ
อย่างสองคนนี้คนหนึ่งเขาเป็นช่างซ่อมบำรุงที่ฝรั่งเศสครับ อีกคนนึงเป็นเชฟ
ก่อนหน้านี้เราก็ทำอาหารกินกันแล้วก็ชวนคนในชุมชนมาไงครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เขาอยากทำเก็บขยะก็เลยไปทำกัน
มาเข้าร่วมโครงการนี้ได้ยังไง ก็เห็นพี่แน็ก
หนูก็เลยสนใจที่อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเอง
เห็นว่าได้เรียนกับชาวต่างชาติได้เรียนกับฝรั่ง
แล้วก็ได้ ได้ไปฝึกตัวเองด้วยค่ะ

สนุกค่ะ ก็พวกพี่เขาก็ช่วยเหลือดี
แล้วก็สอนภาษาอังกฤษ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุยเรื่องต่างๆอะไร
เพราะเราอยากเลิกเวลารันแล้วก็ช่วยจัง

ทุกเวลา